ระลอกที่สามที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะรวดเร็วเนี่ย
หลายคนก็บอกว่าคือกันไว้ดีกว่าแก้แย่แล้วเดี๋ยวจะแก้ไม่ทัน
ก็เลยนำวิธีการเดิมค่ะก็คือใช้พืชสมุนไพรก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างนะก๊อฟ
มีกระชาย น้ำขิงอะไรอย่างนี้นะฮะ ฟ้าทลายโจร
ล่าสุดค่ะมีสูตรใหม่นะคะ
เป็นใบมะขามแก่มะขามเปรี้ยวค่ะนี่ค่ะ
อ่าคือถ้าถ้ามะขามอ่อนเอาไปต้มไก่มะขามแก่ไปทำอะไรปุ้ย
แล้วมาดื่มกินคุณผู้ชายท่านนี้ชื่อว่าคุณโต้งค่ะ
เขาบอกว่าเป็นการช่วยช่วยเรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้พี่เบิร์ตนะคะครับ
ทีนี้หลังจากที่เกิดกระแสนี้ขึ้นมานะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านกอกน้อยตำบลบ้านเป็ด
ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะไปพบกับคุณนี้ล่ะค่ะ
คุณโต้งหรือว่าชื่อจริงก็คือยานกรซื่อตรงนะคะ
คุณโต้งบอกกับนักข่าวของเราบอกว่าตัวเองเนี่ยมีตำรายาแผนโบราณป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
วิธีการโดยคุณโต้งสาธิตในการทำสูตรยาให้เราดูด้วย
นี่ค่ะเมื่อสักครู่ไปตัดกิ่งมะขามเปรี้ยว
ที่อยู่ข้างถนนแล้วก็เอามันรูดใบแก่หนึ่งกับมือเห็นไหม
เอามาโคลกโคลกโคลกับครกครกหินแบบนี้แล้วทำไงต่อคะ
แล้วก็ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วสุดท้ายก็เอามากรอง
จะได้น้ำสีเขียวผสมกับเหล้าขาวแบบนี้นะคะ คุณโต้งโชว์ค่ะ
ดื่มให้เราดูนะคะแล้วก็พอดื่มเสร็จแล้วนี่นี่เอามาตวงแบบนี้นะ
ไปนอนคลุมโปงแบบนี้นะคะไปนอนคลุมโปงประมาณหนึ่งชั่วโมง
คุณโต้งบอกว่านอนอยู่ในผ้าห่มแบบนี้เพื่ออะไรรู้ไหม
คล้ายกับซาวน่าพี่เบิร์ตก๊อฟ ให้เหงื่อออกถูกให้มันขับออกมาขับออกมาค่ะ ให้เหงื่อออก
ส่วนวิธีรับประทานนะคะนอกจากปริมาณที่คุณโต้งเขาตวงให้ดูแล้วเนี่ย
เขาเน้นเลยนะคะว่าการดื่มต้องดื่มช่วงที่กระเพาะอาหารมันว่าง
ช่วงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกากับช่วงบ่าย สี่โมงเย็นนะคะ
ดื่มติดต่อเป็นเวลาสามวันย้ำว่าห้ามดื่มเกินสามวันเด็ดขาด
ผู้สื่อข่าวถามต่อบอกว่าตอนนี้สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไอ้ยาตัวนี้ที่คุณโต้งทำก็คือ
ใบมะขามแก่เอาไปโขลกแล้วก็สกัดน้ำออกมา
ด้วยเอาเหล้าขาวใส่ลงไปแล้วก็ดื่มแบบนี้
มันต้านโควิดไม่ได้คุณโต้บอกว่าก็ไม่เป็นไร

ยอมรับว่าเนี่ยมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อืม
แล้ว มันยังไม่รับการวิจัยจากไหนหรอก
แม้แต่ยามะขามนี่ก็ยังไม่รับการวิจัย
แต่คนในสมัยโบราณมีจดบันทึกไว้ว่าเป็นโรคไข้พิษไข้การไข้เหนือนะครับลงกินตับกินปอดสูตรนี้เป็นสูตร เอาไว้ป้องกันฉะนั้น
ตัวนี้เองนะครับก็เป็นทางเลือกซึ่งผมเชื่อ
แล้วผมก็กินตามผมกินตามไม่พอครอบครัวผมกินหมด
และผมมีความมั่นใจ มีความเชื่อใจ
ผมไม่กลัวโควิดเพราะผมคิดว่าผมกินแล้วผมดี ครับผม
อันนี้ต้องเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน

เออสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะคะ
คุณหมอสมชาย โชธ ปิย วัฒน์ เวลานะคะ เป็นโรคให้พิษให้ กลายเป็นอันตราย
ท่านบอกว่าคือทางการแพทย์แผนปัจจุบัน
รวมถึงงานวิจัยต่างตอนนี้นะพี่เบิร์ต

คุณผู้ชมก๊อฟยังไม่มีใครยืนยันได้ว่า
ใบมะขามจะสามารถป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา
หรือที่เรียกกันว่าโรคโควิดสิบเก้าได้หรือไม่
เพราะไอ้ไวรัสตัวนี้มันเป็นเชื้อที่อุบัติขึ้นใหม่

กว่าจะมีการวิจัยออกมาอย่างเป็นทางการนะคะ
ตอนนี้แพทย์แผนไทยมีการนำสมุนไพรตัว
ก็คือยอมรับเลยว่ามีการนำฟ้าทลายโจร
มาใช้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดสิบเก้า
ในปริมาณเล็กน้อยหรือไม่มีอาการเลย
ก็คือคนที่รับเชื้อมาแล้วแต่ยังไม่แสดงอาการ
อาการเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอันนี้ยอมรับว่าแพทย์แผนไทย
ใช้ฟ้าทลายโจรในการช่วยรักษา
เพื่อเป็นการลดต้นทุนของยาต้านไวรัสโควิด๑๙
ก็คือฟาวิพิราเวียตัวนั้นนะคะ
เพราะยาตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงเหมือนกัน

แล้วแต่ละคนที่เป็นโรคโควิดสิบเก้าต้องใช้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร
ก็เอาฟ้าทลายโจรนี่แหละมาช่วยเป็นการลดต้นทุนเนี่ยนะคะ
ส่วนสมุนไพรตัวอื่นคุณหมอบอกว่า
ก็ควรศึกษาให้ดีก่อนก่อนที่จะมีการรับประทานกันค่ะ
ยังไม่มีผลทางการแพทย์ที่มีงานวิจัยนะครับ
แต่คนที่ใช้เองก็ต้องขอนำเรียนว่า
ท่านก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า
แพทย์แผนปัจจุบันเราเนี่ยนะครับกับแพทย์แผนไทยเนี่ย
ส่วนหนึ่งคือเรายังไม่รู้ฤทธิ์นะฮะของการเกิดโรคครั้งนี้เป็นยังไง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ก็คงจะต้อง ต้องต้องมีการศึกษา
อีกสักระยะหนึ่งนะครับว่ามีมีผลยังไง
แต่ตอนนี้ก็มีกรมแพทย์แผนไทยก็ได้ใช้ฟ้าทลายโจรนะครับ
ได้มา อยู่ในการใช้สำหรับ ผู้ป่วย
ที่เขาเรียกว่ามีอาการเล็กน้อย
หรือไม่มีอาการเลยเนี่ยนะครับในในเบื้องต้นละ
คือ ไอ้เจ้า สูตรใบ มะขาม แก่ ไปผสมกับเหล้า ขาว สี่สิบ ดีกรีเนี่ยนะคะ ยังไม่มี ผลทางการแพทย์ที่มีงานวิจัย นะครับแต่คน ที่ใช้ เองก็ต้อง ขอนำเรีย
มีคนไปอ้างถึงนู่นค่ะแหมต้องมีแหล่งอ้างอิงด้วยนะ
ว่าได้สูตรมาจากใครนะคะเพื่อให้น่าเชื่อถือนะคะ
มีคนไปอ้างบอกว่านี่เป็นสูตรของศูนย์ศึกษาพัฒนาการแพทย์แผนไทย
คณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ล่าสุดทางคณะสาธารณสุขของมขอนแก่น
เขาออกหนังสือชี้แจงแบบนี้เลยค่ะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับข่าวสารในการพบสู่สมุนไพรต้านโรคโควิด สิบเก้า
หรือว่าโรคไวรัสโคโรนานะคะในการใช้ใบมะขามเนี่ย
มาผสมกับสุราขาวแต่อย่างใดค่ะ ครับอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอย่างที่ว่านะสมุนไพรไทยเขามีคุณสมบัติมากมายแหละ
แล้วทานแล้วไม่ได้มีอันตรายก็ทานได้ดื่มได้
แต่ยังไม่มีผลยืนยันก็อย่าเพิ่งไปเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ